ส่วนหลานกับน้าคู่นี้ครับก็ตั้งวงกินเหล้านะ
หน้าแคมป์คนงานคุณผู้ชมแต่เหมือนจะมีปากเสียงกัน
โอ้โหแล้วมันบานปลายอะคนเป็นหลานถึงขนาด
บีบคอน้า บีบคอน้าจับแก้ผ้า โอ้
จนน้าเสียชีวิตเอาศพไปฝังดินสุดท้ายพอส่างปุ๊บ
เฮ้ยสำนึกผิดมอบตัวดีกว่า ไม่ทันแล้วคุณผู้ชม ไม่ทันแล้วไหม
แล้วร่างของน้าที่เสียชีวิตเนี่ยนะโดนฝังไว้ในไร่ข้าวโพด
ในพื้นที่ตะบนบึงอำเภอศรีราชาที่ชนบุรีครับ เจ้าหน้าที่ไปดูนะ
เจอปลายเท้าก่อนเนี่ยตรงนี้ ปลายเท้าโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินครับ
กู้ภัยเลยขุดดินลงไป ขุดลงไปนี่ล้อมไว้ก่อนนะ อ่าอ่า
ล้อมขาวแดงไว้ก่อนขุดลงไปนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ชื่อนายยงอายุสามสิบห้าปี เนี่ยโอ้โห โหดจริงๆ
ชนสูตรเบื้องต้น นายยงอยู่ในสภาพเปลือยกายครับ
บริเวณคอมีรอยช้ำจากการถูกบีบคอระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังเก็บหลักฐาน
จุดเกิดเหตุนะญาติผู้ตายมาสังเกตการณ์ครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า อะผู้ตายเนี่ยชื่อยงส่วน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนก็หลานคนตายนี่แหละ
ชื่ออมรเทพอายุแค่สิบแปดเอง ทั้งสองคนเนี่ย
อมรเทพกับนายงอยู่ที่แคมป์คนงานด้วยกันนะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
อมรเทพคนหลานเนี่ยโทรมาหาแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ช่วงคืนวันที่สามพฤษภาคม ทั้งคู่ทั้งอมรเทพกับนายง
ดื่มเหล้ากันที่หน้าแคมป์คนงานแล้วทะเลาะกัน
นายยงเนี่ยบอกว่าจะเอามีดปาดคออมรเทพซึ่งเป็นหลาน
ทีนี้ทะเลาะกันเลยด้วยความที่เมาทั้งคู่ด้วยนะ
คนตายเนี่ย คนตายคือ นายงเนี่ยนะเข้าไปบีบคออมรเทพก่อนนะ
ทำให้อมรเทพเอาเท้าถีบถีบจนหลุดออกมาได้
แล้วเป็นฝ่ายไปบีบคอคืนฮะบีบคอนายงจนเสียชีวิตเลย
หลังจากนั้นก็ลากศพนายงมาที่ฝั่งตรงข้ามแคมป์คนงาน
แล้วก็ขุดดินฝังซะเลยแล้วก็เอาใบข้าวโพดมาปิดอำพราง
แล้วจากนั้นถามว่าอมรเทพไปไหน กลับไปนอนนะ อืม
ยังสามารถกลับไปนอนจนสำนึกผิด
แล้วก็เดินทางเข้าไปมอบตัวที่โรงพักแหลมชะบังครับ
ตำรวจสภแหลมชะบังซึ่งไม่ใช่พื้นที่ที่เกิดเหตุนะ
ทีแรกตำรวจสพแหลมชะบังก็ไม่เชื่อแต่ก็คุมตัวเอาไว้ก่อน
กระทั่งผู้ก่อเหตุก็คืออมรเทพโทรมาเล่าให้ญาติฟัง
จึงมีการไปแจ้งความกับตำรวจสพนขาม
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุครับนำมาซึ่งการพบศพนายงครับ
ตำรวจก็ทำการสอบสวนอมรเทพคนก่อเหตุครับ
เพื่อจะหาแรงจูงใจแล้วก็ปมที่ก่อเหตุที่แท้จริง
รวมไปถึงรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เป็นน้าเป็นหลานกันแท้ๆนะฮะ